สวัสดีครับ
สวัสดีครับ

มันไม่ไหวแล้วเนี่ยคุณค่ะภูเขาขยะที่ว่าเนี่ยมันก็ส่งผลกระทบต่อแม่น้ำลำคลองที่อยู่ใกล้ๆชาวบ้านด้วย
ก็พานักข่าวเราไปดูสภาพลำคลองนางน้อยก่อนเลย
บอกว่าคลองนี้ไม่สามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้แล้วนะ
เพราะว่าอะไรเพราะว่ามันเกิดจากการหมักหมมของขยะ
ที่ทางเทศบาลนครตรังเนี่ยเขานำมาทำอะนะคะ
คือพื้นที่ตรงนี้หกสิบไร่เอามาทำเป็นบ่อขยะ
แล้วพอฝนตกลงมามันก็ชะล้างเอาสิ่งสกปรกลงมา

แล้วเป็นแบบนี้มานานกว่ายี่สิบปีแล้วคุณ

คือกลิ่นเนี่ยนะยังเหม็นคล้าคลุ้งไปทั่วบริเวณกว่าสามกิโลเมตรด้วย
ติดป้ายไว้ห้ามทิ้งขยะตรงนี้

ไปฟังเสียงของตัวแทนชาวบ้านกันหน่อยค่ะ
เหม็นและน้ำเน่าเสียหมดจากที่ว่า
นี่นะอยู่กับกองขยะแบบนี้มันลำบากนะคะ

ไปสอบถามเทศบาลนครตรังค่ะโดยดรสัญญาศรีวิเชียน
นายกเทศมนตรีนครตรังก็ได้พูดถึงแนวทางการแก้ปัญหานะคะ
แล้วงานนี้เนี่ยท่านนายกก็พาทีมงานตีคล้องร้องทุกข์
เราลงพื้นที่ไปด้วยพร้อมทั้งบอกว่าตอนนี้
รับทราบความเดือดร้อนของชาวบ้านอย่างดีแล้วนะ
และวางแผนและในการแก้ไขปัญหา
แบ่งแนวทางออกเป็นสามระยะด้วยกัน ยังไงบ้างครับ
ระยะที่หนึ่งก็คือขุดร่อนขยะในบ่อประมาณห้าแสนตัน
ระยะที่สองเนี่ยเร่งดำเนินการขุดร่อนขยะปากบ่อที่กองเป็นภูเขานี่นะคะ
ปริมาณร่วมสองแสนตันก็ดำเนินการต่อไป
ส่วนระยะที่สามจะแก้ไขยังไง
ฟังเสียงท่านนายกเทศกันค่ะ
ประการที่สามโครงการที่จะดูแล
ในการที่จะกำจัดขยะอย่างยั่งยืน
อย่างยั่งยืนนะครับก็คือว่า
เราจะให้ทางเอกชนเนี่ยเข้ามาร่วมทุน
ในการที่จะสร้างโรงเตาเผาขยะ
ผมขอย้ำว่าเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม
หมายความว่า ไม่มีมลภาวะใดๆ
ที่เกิดขึ้นกับพี่น้องประชาชน
ฟังแบบนี้แล้วก็เบาใจได้ระดับหนึ่ง
อย่างน้อยก็มีแผนการที่จะดำเนินงานกันไปแล้วนะ
ซึ่งท่านนายกเทศก็พูดถึงการสร้างเตาเผาขยะนี้นะ
ว่าไม่ใช่แค่เทศบาลนครตรังหน่วยงานเดียวเท่านั้น
แต่เขาจะบูรณาการร่วมกันอีกกับ ห้าสิบ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะคะ
โดยเตาเผานี้ค่ะจะอยู่ในบ่อขยะแห่งใหม่เลย
ก็จะขนย้ายจากจุดนี้แหละค่ะ
เอาไปไว้ที่ใหม่ซึ่งห่างจากเดิมประมาณสักห้าสิบกิโลเมตร

ท่านนายกเทศยังบอกด้วยนะว่า
จะมีการสำรวจความคิดเห็นของชาวบ้านก่อนก่อสร้าง

ยังไงก็ตามขอให้ชาวบ้านสบายใจ
แล้วก็ให้มั่นใจได้ว่าเดี๋ยวจะมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น
อย่างแน่นอนยังไงอดใจรอหน่อย
ตอนนี้ปัญหากำลังแก้ไขอยู่นะคะ